พี่พาวไหม รอก่อนรอพี่พาพี่พาอยากเอามาก
หนึ่งสองสาม

เรา หนึ่งเลยลูกเป็นกระจกสะท้อน ตัวเรา
เราจะเห็นแบบสันดานดิบบางอย่างของเราที่อยู่ในตัวเขาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็คือมันแบบมันเป็นผลผลิตมันเป็นเรื่องมรดกตกทอดจริงๆพี่
แล้วก็ยิ่งในวัยที่เขากำลังเริ่มเลียนแบบเริ่มสังเกตอะไรเงี้ย อืม
เราจะเห็นว่า บางอย่างที่เราทำไม่ดีแล้วมันแบบเด็กมันพร้อมที่จะซึมซับตลอดเวลา
เพราะฉะนั้นเขาจะสะท้อนให้เราเห็นตลอดอะไรเงี้ย
เพราะฉะนั้นในในในขณะเดียวกันเราก็ได้พัฒนาตัวเราเองด้วย
เพราะว่าเราได้เห็นแบบสิ่งไม่ดีบางอย่างในตัวเรา
แล้วสำหรับชม คือมัน ชมว่าสิ่งสวยงามอีกอย่างหนึ่งนะในเรื่องของพันธุกรรมนะ อืม
คือพูดแบบวิทยาศาสตร์ คือ ชมเนี่ยทั้งฝั่งทั้งชมและคุณน็อตเนี่ยคุณพ่อเสียไปแล้ว
แต่พอมีลูกอะเหมือนเราเห็นแบบ เราเห็นคนที่จากไปแล้วเห็นอะไรเงี้ย
อยู่ในตัวเขาอะไรเงี้ยแล้วมันเป็นแบบมันเป็นอะไรที่แบบ
เออเรานึกถึงคนที่จากไปแล้วแบบว่ามันแบบ พี่เข้าใจไหม เออคือมันแบบมันมันดี อืมอืมเออนะ เออเออ
แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือสำหรับผู้หญิงนะ ช่วงเวลาการเป็นแม่ลูกอ่อน ครับ
ที่คือแบบ เป็นบทพิสูจน์แบบว่าความแข็งแกร่งของเพศหญิง
เพราะฉะนั้นมันเป็นช่วงเวลาที่เราแบบเจอขุมทรัพย์พลังอะไรบางอย่าง
ในตัวเราแล้วแบบว่าเหมือนเราขุดมันมาใช้ได้ยังไงก็ไม่รู้อะ
แล้วแบบว่า เฮ้ยแบบ นี่เราทำได้ขนาดนี้เหรออะไรเงี้ย
แล้วเมื่อเราผ่านมันไปได้มันเป็นพลังมันแบบมันทำให้เรารู้ว่า
เรา achieve อะไรได้แบบ อีกเยอะมากอะไรเงี้ย อืมอืมอืม
เพราะว่าแบบหน้าที่แม่นี่มันคือแบบ มันสุดจริงๆ ยิ่งใหญ่มาก

ก็เลี้ยงอย่างที่เห็นนะคะ
ก็ไม่ ได้ถึงกับ บุฟเฟ่ต์ค่ะก็จริงๆคือไม่เคยคลาดสายตานะคะสไตล์ไหนอะ
ก็คือถ้าเราไม่อยู่ก็ ชมค่อนข้างจะโชคดีอะ
Back Office ชมคือดีเลย ใช่
แต่ว่ากว่าจะลงตัวกว่าจะ set up ทีมที่ได้ขนาดนี้

ก็เรียกว่าเป็นก็มันลิงสองตัวนึกออกไหมพี่
มันก็ ต้อง นะก็ต้องไอ้นี่มันคือคนคนเลี้ยงคนดูเขาเลย
ก็ต้องต้องเอาเขาให้ได้ก็ต้องทันเขาเหมือนกัน
ชมพู่เป็นแม่แม่แบบไหนคะ?
เลี้ยงลูกเหมือน คุณ แม่เลี้ยงแบบเราไหม เป็นแม่ แบบ

เอาจริงๆตอนชมเด็กเท่านี้ชมก็จำไม่ได้นะว่าว่าแม่เลี้ยงเรายัง ไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องแบบ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ชมรู้คือแม่ให้เราเป็นตัวเอง

ไม่เคย ไม่ในตั้งแต่เกิดมาจนโตไม่เคยได้ยินแม่พูด ว่า

หรือว่าทำไมเราไม่ทำอย่างนั้นทำไมเราไม่ทำ
แม่ไม่เคยแม้แต่จะยัดเยียดว่าไปเรียนนั้นสิลูกไปทำอันนี้สิลูกอะไรเงี้ย
ไม่มี คือรู้แต่ว่าเรา ที่เราเป็นตัวเราขนาดนี้
คือชมว่าแบบพอตัวเองมาเป็นแม่เราก็มานั่งย้อนว่า
เฮ้ยแม่เราเลี้ยงเรายังไงทำไมเราถึงแบบ
ก็เลยแบบว่า เป็นโจทย์ข้อแรกเลยว่า
คือจะเลี้ยงเขาให้เขาแบบเป็นตัวเขา ครับ
อันนี้ฉันทำถูกไหมนะแบบอะไรอย่างเงี้ยเป็น เด็กแบบไม่ มั่นใจอืมอืมอืมอืม อืมอืม
คืออยากเห็นธรรมชาติของเขาก่อน เพราะชมว่าเด็กมันควรจะได้เป็นเด็กอะ
คือเด็กต้องโตอยู่แล้ว มันเป็นกฎธรรมชาติเขาต้องโตอยู่แล้ว ครับ
แต่มันไม่ใช่หน้าที่เขาที่เขาต้องรีบโต
เขาควร เออเขาควรจะได้เป็นเด็กก่อนอะไรเงี้ยตามธรรมชาติเขาอะไรเงี้ย เออนี่สำคัญ ค่ะ
เพราะชมว่าแบบความทรงจำตรงนี้แล้วก็ มันก็เป็น part หนึ่งของการ เติบโตอะ ตรง อ๋อใช่ ไหม
ชมว่าตรงนี้มันแบบมันมันสำคัญ
เอาจริงๆไม่ได้มีเคล็ดลับอะไรเลยนะคะ
แต่ว่าฉันว่ามันก็คือเราก็เรารับกันในแบบที่เราเป็นแบบเนี้ย
คือชมกับคุณน็อตอะตั้งแต่จีบกันจนถึงวันเนี้ย คือเหมือนเดิมเลย อืม
คือไม่ได้แบบว่ามีแบบว่าอุ้ยโปรโมชั่นอุ้ยช่วงนั้นหวานมากแล้วตอนนี้หวาน
คือเท่าเดิม เป็นอย่างเงี้ยคือเป็นธรรมชาติอยากทำอะไรก็ทำ เหรอฮะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะชวนไปกินข้าวเหนื่อยก็ไม่ไป
อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าอยาก กินก็อะไป อืม
อะไรเงี้ยคือเป็นมันคือทุกอย่างมันออร์แกนิกมากๆอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ว่าพอยิ่งมันชมว่ายิ่งมีลูกอะมันยิ่งทำให้เรามี มีอะไรให้แบบว่า
ให้ดูด้วยกัน ให้แบบได้แชร์กันได้อะไรกัน อืม
บางทีแบบว่านั่งกินข้าวอยู่ตอนเช้าแล้วก็เห็นลูกก็แบบว่า
หกเขมรตีรังกาอยู่ตรงนี้มันก็เป็นความสุขแล้ว
มันก็แบบคือแบบว่าแวบหนึ่งมองตากันมันก็แบบคือมันไม่ต้องพูดอะไรแล้ว
เราก็รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยดูดีเราแบบ เราเราผลิตไอ้ไอ้เนี่ยขึ้นมา
เออมันเป็นผลผลิตของเราอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าถามชมตอนนี้ก็อีกสามปีห้าปีนะก็คงเป็นแม่ลูกสาม
ตั้งใจว่าจะมีลูก ผู้ หญิงอยากได้ลูกผู้หญิงใช่ ก็คงอยาก

ตั้งใจไว้ว่าต้องมีแน่ๆภายในสามปีนี้

เรื่องงานเหรอคะก็เมื่อมีงานมีบท
กับไลฟ์สไตล์เราในเวลานี้ อะไรอย่าง เงี้ยค่ะก็ อืม อืมอืม
ก็ไม่ติดนะก็ ทำได้อะไรเงี้ย อืม

กองถ่ายเข้าใจเรา ก็ อืม
โอเค